ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
เอาล่ะนะฮะ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาแล้ว นะฮะตอนนี้ ไม่เห็นจะใกล้เคียงเลยหยุดใบ้เถอะ เออ
ใครบอกว่าใบ้คุณแม่เขาเรียกว่า เรื่องแปลกทั่วไทย
ซึ่งส่วนใหญ่วันนี้เขามีคนที่เรามาจากรู้สึกจะมาจากอุดร
เป็นเศรษฐีใหม่อุดรเนี่ยเขาบอกถูกรางวัลที่หนึ่งเผยหนีโควิดมาจากกรุงเทพ
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะมันเหลืออยู่แค่ใบเดียว จนในที่สุดไปทำบุญหน้าวัดพระอะ โอ้โหดวงคน
พระอยู่ดีพระเดินมาปุ๊บพระทักว่าไงรู้ไหม เมียคุณจะมีโชค เมียคุณเนี่ยจะมีโชค ว่า เฮ้ย
เขาก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่สี่สองสี่หกศูนย์สามเนี่ยหนึ่งใบ นะครับคือจริงๆแล้วคนที่ถูกเนี่ย ครับ
เดี๋ยวสักพักเราคงจะไปเห็นในไทยรัฐนิวโชว์แหละเป็นที่อุดรธานีชื่อคุณประยูน
คุณประยูนเนี่ยทำอาชีพก่อสร้างอยู่ที่กรุงเทพมหานครปรากฏว่าจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ย
ละลอกสองเนี่ยก็บอกเออกลับมาอยู่บ้านเราดีกว่า กลับมาอยู่บ้านเราเพราะว่างานก็อาจจะน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็กลับมาอยู่ได้ที่เดือนหนึ่งปรากฏเมียของเขาเนี่ยภรรยาเขาชื่อนางทองมีก็ไปทำบุญที่วัดป่าศรีจาน
อยู่ดีมีพระเดินมาบอกว่านี่ โยม เดี๋ยวเมียโยมจะมีโชคนะ มีโชคใหญ่นะ มาทักเลย อ๋อ โอ้แสดงว่าท่านเห็นแน่
ปรากฏพระทักเท่านั้นแหละ ซื้อเลย ซื้อเลยสี่สองสี่หกศูนย์สามมันเหลืออยู่ใบเดียวใบสุดท้ายนี่ ซื้อเลย คนมันจะถูก
ปรากฏว่าก็ได้เป็นโชคหกล้านบาท เขาบอกโอเคแล้วล่ะเดี๋ยวจะไปสร้างบ้านแล้วล่ะ โอ้ ดีใจ ด้วยครับ รางวัลที่ หนึ่ง
ก็น่าจะกลับมาอยู่ที่บ้านมาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ที่บ้านตัวเองแล้วคงไม่ได้ไปไหนแล้วถูกต้องไหมฮะอีกหนึ่งคนนะครับ
อีกหนึ่งคนเนี่ย รู้สึกว่าพูด ได้รางวัลออกมาอีกเนี่ย นะครับสิบสองล้านบาท เป็นอยู่ที่
แต่วันนี้แต่งวดนี้ปรากฏว่าไปอยู่ที่อุดรเยอะ
มีอีกคนนึงก็ที่อุดรน้อง
แสดงเพราะว่าเมื่อกี้นี้สองผัวเมียคนนั้นน่ะได้แค่ใบเดียว
แสดงว่าหลายใบมันจะต้องอยู่ที่อุดรถูกต้องไหม
รางวัลที่หนึ่งวันนี้ถูกต้องไหมฉันคิดถูกป่ะไม่รู้
เดี๋ยวนี้มันไม่มาเป็นชุดแล้วเปล่าอะ
มันก็ต้องน้อย เยอะ น่าจะสองใบ
ล่าสุดก็สองใบ เมื่อกี้มีถูกไปหนึ่ง

อันนี้เกิดที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ครับผม ถูกรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งเหมือนกันหกล้านบาท
ก็มีเขาบอกว่าแน่นอนไม่ต้องห่วงมีคนเข้ามาแสดงความดีใจเยอะแยะเลย
นะก็สรุปแล้วตอนนี้ที่รายงานเข้ามานะฮะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่อุดรธานีแล้วสองใบ

เก้าสามสามเก้าไงแม่
เมื่อวานนี้ที่ผ่านแบบเร็ววาบวาบพี่มดจำได้ไหม

สามเก้าไงใช่เป๊ะเลย
ไม่ใช่แต่อันนี้มันเขียนผิดอยู่ดี
ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกลอตเตอรี่ด้วยนะฮะ

ตอนนี้เราได้มาแล้วว่าอุดรถูกสองตอนนี้ถูกสองใบ
ที่นครนายกเนี่ยถูกสองใบตอนนี้เราเจอแล้วสี่ใบ
แต่ละที่ใครถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเราก็ดูไว้ว่าอยู่ที่ไหนกันบ้าง
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้คน ในทวิตเตอร์เขาขอบคุณใหญ่เลย
ว่า ขอบคุณข่าวใส่ไข่ใหญ่ เมื่อวานนี้นำเสนอข่าวจระเข้ ใช่นะฮะ ดูนะคะจากข่าวใส่ไข่เลขถ้ำจระเข้ที่อุดรค่ะ
แม่อุดรถูกกว่าเยอะคุณแม่ เออใช่ อุดรนะ อุดร ก็นี่ไงว่าที่หนึ่ง ไปที่ถ้ำจระเข้กันหรือเปล่าที่ถูกอะ อ่าฮะ อะเอาเว้ย

ล่าสุดวันนี้สิบหกกุมภาพันธ์

วันนี้มีการอภิปรายโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี
แล้วก็วิบฝ่ายค้าเนี่ยเขาเปิดเผยว่าตนเนี่ยจะอภิปรายถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชา

โดยจะชี้เป้าเกี่ยวกับการบริหารงานประเทศที่ล้มเหลว
ซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องบ่อนการพนันยาเสพติด
เป็นปัญหาสำคัญสำคัญครับทำให้
ทางด้านคุณจิรยุห่วงทรัพย

ถือเป็นดาวสภาของสสเพื่อไทยเนี่ย

เพราะว่ามีพักพวกที่คาดว่าน่าจะเป็นทีมงานของรัฐมนตรีเนี่ย

จึงอยากบอกว่าไม่ต้องโทรมาเคลียร์หรือสอบถามเลย
เพราะเชื่อว่าการอภิปรายครั้งนี้ประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจเอง

รัฐมนตรีแต่ละคนที่ถูกอภิปรายจะมีพฤติกรรมช่อฉนยังไง

ก็มีคนพูดถึงว่าอะครั้งนี้มันจะต้องมีการพูดถึงโครงการเราชนะ

เราชนะส่วนโครงการเราชนะเนี่ยก็ได้รับข้อร้องเรียนจากชาวบ้าน

พี่น้องประชาชนก็ไม่คิดว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการบริหารจัดการแบบนี้
โดยในการอภิปรายก็จะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดด้วย

ขณะเดียวกันวันนี้ดาวเด่นสภาที่คนรอคอยกันคือคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ซึ่งท่านเป็นสอสอบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าพักเสรีรวมไทยเนี่ย

โอ้โหกำลังพูดถึงบ่อนการพนันของรัฐบาลบิ๊กตู่

ทำให้มีบ่อนพนันยังอยู่ยั่งยืนเนี่ย
เพราะมีการจัดฉากจับบ่อนการพนันโดยมีข้อแม้จับนักพนัน

ปรากฏว่านี่คุณศินะคุณศิระครับ

ผิดข้อบังคับครับท่านประธานครับเป็นข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้าเป็นระยะระยะอย่างนี้
ยังมีการลุกขึ้นประท้วงของปารีนาไกรคุบ
วันนี้ปรินาไกรคุบสสราชบุรียังเป็นสอสออยู่

นะฮะระบุว่าพลเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยอภิปรายโฆษณาตัวเองอยู่นั่นแหละ
เป็นอะไรนี่ปาวีนาเป็นอะไร
ไม่ยอมเข้าประเด็นในเหตุการณ์ปัจจุบัน
แล้วก็บริหารราชการแผ่นดินยังไง
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ซึ่งนายกก็ยืนขึ้นมา
ไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลเนี่ยนะฮะ
รับฟังหลายเรื่องตั้งแต่เช้าแล้วนายกบอก
ซึ่งทุกอย่างเปิดเผยได้อยู่แล้วอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
การจะกล่าวอ้างว่าใครผิดใครถูกต้องเป็นไปตามกระบวนการฟ้องร้อง
นายกว่าอย่างนั้นก็ต้องต่อสู้คดีกันไป
อันนี้คือสิ่งที่นายกพูดสำหรับเรื่องบัญชีทรัพย์สินนั้น
เป็นนายกรัฐมนตรีมาหกปีแล้ว เรามีนายกชื่อประยุทธ์เนี่ยมาหกปีแล้วนะฮะ ครับ
รู้ว่ากติกากฎหมายว่ายังไง แจ้งบัญชีทรัพย์สินเพิ่มเติมครั้งที่สองไปแล้ว
อยู่ที่จะเปิดเผยเมื่อไหร่คือเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมนายกไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน
ครบหรือเปล่านายกยื่นไปแล้วครั้งที่สองเนี่ยยื่นไปแล้วอยู่ที่ว่าเขาจะเปิดเผยเมื่อไหร่
อย่าพานว่าตนให้แก้กฎหมายเพราะว่าเรื่องตนก้าวล่วงไม่ได้
เราไปฟังเสียงนายกสักนิดไหมฮะ
ไม่มีนะครับ ส่วนเรื่องการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดแล้วก็การพนันนั้น ครับผม ครับ
สิ่งที่ทำในฐานะนายกรัฐมนตรีตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง
กับข้อกล่าวหาที่นี่ฝ่ายค้านที่เตรียมมาเสียนายกเนี่ยนะฮะ
ตนไม่นิยมชมชอบการเล่นการพนันขันต่อ
เพราะมันขัดต่อศิลธรรมอันดีหลักศาสนาแล้วก็กฎหมาย
อีกทั้งการตกเป็นธาตุการพนันไม่ว่าจะรูปแบบใด
ก็จะก่อให้เกิดความเสี่ยงแล้วก็ความเสื่อม
โจรป้นสิบครั้งยังเหลือบ้าน
ไฟไหม้บ้านสิบครั้งยังเหลือที่ดิน

เสียพนันครั้งเดียวอาจจะไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย

อย่างไรก็ตามคำพูดร้อยนายกแก้ไม่ได้นั้น
พลเอกประยุทธ์ได้เปิดคลิปวันที่พูดเรื่องนี้ให้ฟัง
พร้อมระบุว่าโดนตัดตอนไปวักเดียว
เมื่อฟังให้จบก็ถามว่าบิดเบือนหรือเปล่า

อันนี้นะฮะ

ดูเยอะมากฮะตอนนี้ สองแสนเก้าหมื่น

คนก็จะดูกันเนี่ยก็คือว่าจะเป็นใคร

รัฐมนตรีมหาดไทยโดนด้วยนะฮะมีรองนายกรัฐมนตรีก็โดนด้วย
แล้วก็ต้องไปพูดถึงรัฐมนตรีอนุทินสาธารณสุขก็โดนด้วย
รวมไปถึงคมนาคมนะครับก็อาจจะโดนด้วย
รู้สึกคิวที่มาเนี่ยค่อยค่อยไล่กันไปเพราะฉะนั้นแต่วันนี้เป็นต้นไปวันนี้เปิดศึก อะ อืม

รู้สึกจะไปจนถึงอาทิตย์นี้แหละ น่าจะไปจบวันศุกร์ ยาว

หกกุมภาเนี่ยดูคุณแม่ช่วงช่วงบ่ายก่อนที่เข้ารายการอะเป็นไง

เอาเขาค้านไงไม่เข้าประเด็นเขาก็ค้าน
เพราะว่าทุกคนเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจ
มีแฮชแท็กขึ้นมาเนี่ยนางเบรก

ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า
เอ่อ ถึงขนาดว่า
คุณศิระเขาตะโกนขึ้นมาช่วงหนึ่ง

เขาพูดกับทำให้พลเอก

ปรากฏว่าอันนี้มันเป็นจุดไฮไลท์

ในที่สุดรองประธานสภาคือคุณสุประชัย
นะครับพยายามจะควบคุมการประชุมเนี่ย

และขอให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยถอนคำพูดเรื่องสองแสนของพรรคพลังประชารัฐ นะครับจนทำให้พลเอกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย อือฮึ

แล้วก็อธิบายต่อว่าเกี่ยวกับการปิดบ่อน อืม

คือแบบทำไมควบคุมบ่อนไม่ได้เกี่ยวกับบ่อนการพนัน

ก็คือเรื่องของพลเอกประวิทย์ไร้ความสามารถแล้วก็บ่อนต่างจะเปิดได้ต้องมีผู้คุ้มครองตกลงกับเจ้าหน้าที่
ผู้รับผิดชอบให้ได้ถ้าบ่อนเล็กๆคุยกับระดับผู้กำกับก็พอส่วนบ่อนขนาดกลางและขนาดต้องคุยกับผบตร ปรากฏเขาว่าอย่างนั้น

เสรีพิสุทธิ์พูดคนเดียวสามชั่วโมง

ถูกสามชั่วโมงคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ย

ซึ่งก็ตอบโต้กันพอสมควร
อย่างเช่นคุณปรินาไกรคุบบอกนางเบรกเลย
นางเบรก นางเบรก ผม นางเบรก ครับ
ซึ่งมีวันนี้ก็ต้องจับตามองทั้งก้าวไกล

ก็ต้องสลับกันไปคิวใครคิวใครไง
หมอเขาอาจจะตอนดึกไงแต่ชุดหรือยังแม่
จัดชุดยังสูตรหรือยังจัดชุดสูตรหรือยัง

ซึ่งวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะคะ
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด

ก็แถลงการถึงสถานการณ์ในประเทศไทย
สำหรับวันนี้ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเจ็ดสิบสองราย
จากปกติที่ผ่านมาหลักร้อยหมดเลยเนาะ
ซึ่งทำให้ยอดรวมผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก รายค่ะ
รักษาหายแล้ว สองหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสาม ราย
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ แปดสิบสอง ราย
ทั้งนี้ผู้ป่วยรายใหม่ก็มาจากหนึ่งเลยจังหวัดสมุทรสาคร

มาจากระบบเฝ้าระวังทั้งหมดเลย
แล้วก็สองจังหวัดอื่นอีกนะคะห้าสิบสามราย
คิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็มาจากระบบเฝ้าระวังห้ารายด้วยกัน
กรองเชิงรุกอีกสี่สิบแปดราย
สำหรับกรุงเทพมหานครไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม
โอ้โหสุดยอดนะฮะถือเป็นข่าวดีเลยนะ
ใช่ด้านในแพทย์ทวีสินก็เปิดเผยค่ะ
แยกตามที่มาของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย
คือ หนึ่ง ระบบเฝ้าระวัง ยี่สิบเอ็ด ราย

นครปฐม๑รายสมุทรประการสองราย
ปฐุมธานีหนึ่งรายวันนี้ ขอนแก่นหนึ่งราย
และถ้ามาจากสองคัดกรองเชิงรุกในชุมชนเนี่ย สี่สิบแปด

อันนี้เชิงรุกไปเจอเลยก็คือสี่สิบเจ็ดรายค่ะ

แล้วก็สามมาจากต่างประเทศวันนี้สามราย

ซึ่งภาพรวมการติดเชื้อในแต่ละจังหวัดก็ลดลงมาค่ะ

สัปดาห์นี้ก็มีการติดเชื้อทั้งหมดสิบหกจังหวัดคือเพิ่มขึ้น

ก็ทางนายแพทย์ทวีสินก็บอกว่าต้องขอชื่นชม
ที่ร่วมกันแบบว่าดูแลอย่างดีแล้วก็ไม่มีผู้ติดเชื้อมานะ

เขาบอกว่ามีนักวิเคราะห์บอกว่าถ้าสมมุติไอ้การระบาดระลอกสองเนี่ย

ขึ้นเลยแล้วก็รอ เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังลงละ
ซึ่งทางสอบคอชุดใหญ่เองก็จะมีการประชุมวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ
มีข้อเสนอคืออยากจะให้มีการผ่อนคลายสองรูปแบบด้วยกัน

หนึ่งคือผ่อนคลายกิจกรรมต่างโดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาที่มีคนเข้ามาชม
เรื่องของการแบบว่ายังมีเรื่องของการเปิดสถานที่ต่างด้วยนะคะ
แล้วก็ขยับเปลี่ยนสีไปเลย
อันนี้อันที่สองเพราะว่าบางทีตอนนี้เป็นแดงแดงเข้ม แดงเข้ม
แดงแบบว่าแดงมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็โดยที่ประชุมจะคุยกันถึงสองประเด็นนี้นะคะ
เดี๋ยวก็อาจจะมีการออกมาชี้แจงกันว่าจะเป็นยังไง

อาจจะทำให้มีการแบบจัดกิจกรรมต่างได้หรือหรือเปล่า

แต่ว่าถ้าใช้หลักการผ่อนคลายเรื่องของสีเนี่ย
วิธีการเปลี่ยนสีลงมาอาจจะดีกว่า
ครับผม นะคะซึ่งมันจะมีเรื่องของการจัด
อันนี้เป็นการแข่งขันแบบกีฬาระดับโลก

บควันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ ว่าจะแบบ สามารถที่จะมีการแข่งขันได้ไหม ไปยังไงได้อะไร ฮะ มี มีคนชม ไหม อ๋อ ปรากฏมุกเมโลไปจริงๆอย่างที่นักวิชาการพูดว่าเฮ้ยประเทศไทยมีโอกาสเจอนะฮะ เพราะฉะนั้นประเทศไทยมี อ่าฮะ
กาสเจอแล้วเหตุมันก็เกิดขึ้นที่แหลมชะพัง
ใกล้กรุงเทพ ใกล้เลย

คือคนที่เจอเนี่ยเขาเป็นอาชีพขับรถหัวลากอะน้อง

วันดีคืนดีก็ไปเดินแถวแหลมชะบังนะฮะ
ไปซื้อหอยกระโจงโดงเหลืองว่ะอืมเป็นไงว่าหอยกระโจงโดงเหลือง
นี่ที่เขาถืออยู่ อันนี้เหรอ ที่เขาถืออยู่นี่ไง ห้าสิบ

บาทจากสะพานปลาแหลมชะบังเนี่ย
มดเอามากิน เขาไม่ได้เอามาตั้งโชว์ในห้องน้ำไม่ใช่เนาะ
ใช่เอามาทำอาหารแล้วแล้วก็เปลือกก็อาจจะไปโชว์ได้ตรงเนี้ย
แต่พอจุดขุดเจอข้างในปุ๊บ ต่อไปนี้ไม่มีกินแล้วล่ะ
ไม่ได้ช่วงนี้ท่านมุกเมโลมออกมาเยอะเลยคุณแม่เมื่อก่อน

อย่างนี้คนจะไม่ขุดถามจริง
ไม่ดีพวกเราอาจจะคนที่เคยกินหอยนี่อาจจะเจอแล้วก็อาจจะเอาไปทิ้งแล้วก็ได้

คนที่โดนจับที่นครศรีธรรมราชไม่ออกมาพูดถึงมุกเวโรมุกเวแลอะไรเนี่ย ไม่มีใครรู้ฉันก็ไม่รู้

หอยมาห้าสิบบาทเอามากิน

ปรากฏเจอเม็ดมุกสีส้ม
นาดใหญ่เนี่ยมันฝังอยู่ในเนื้อหอย

แสดงว่าดีไม่ดีไปกัดกัดบางทีไปกัดเจอมุกเราโยนทิ้งก็ยังได้
อันนี้ใหญ่เขาน่าจะเอาออกมาแล้ว ให้เรา
นึกว่าถ้าสมมุติเป็นมุกขาวเราคิดว่ามีค่าสุดแล้วไง

ใครจะรู้วะขนาด

มีแต่เรารู้สึกว่ามุกต้องขาวนวลถูกต้องไหม

ล่าสุดเนี่ยนะฮะนายมณ์เทียนก็เปิดเผยว่า

ที่เจอในหอยกระโจงโดง

หอยกระโจงโดง ไปตรวจที่สถาบันวิจัยพัฒนาอัญมณี ต้องกินแล้ว
เครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนนะฮะ

พิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาลุ้นกันมาตลอดว่ามันใช่หรือเปล่า

ซึ่งการตรวจสอบผลออกมาว่ามุกที่เจอเป็นมุกเมโรของแท้น้อง

เกิดจากธรรมชาติในหอยหายาก

ค่ะ หกสิบห้าจุดห้า

ก็นี่ที่เขาบอกเวลาเราไปซื้อเพชรไปซื้ออะไรที่มูลค่าแพง

ซื้อหอยห้าสิบบาทได้มุกหกสิบห้าจุดห้าเจ็ดกระหลาด

ทางศูนย์จึงออกใบรับรองมาให้เพื่อเป็นการยืนยัน
แล้วหลังจากการตรวจสอบยืนยันแล้วก็นำไปฝากไว้ที่ตู้ เซฟธนาคารลอง คูณสิ
นั่นแหละน้องเอ้ยเพื่อความปลอดภัย

จากทราบว่าเอาล่ะเขาบอกเขาไม่รู้หรอกว่ากี่ล้าน

เลยน้ำดีดีอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าไงว่า
ใครอยากซื้อพร้อมขาย นางไม่แอป นี่ หนูว่ามีหลายหลัก
โอ้โหแล้วดูดิ เขาบอกเขาไม่เขาพร้อมขายบอกเพราะ
ถ้าขายได้เนี่ยก็จะนำเงินไปใช้หนี้ใช้สินน้อง
วันนั้นวันนั้นที่ที่เขาบอกไว้ถ้าเขาขายได้ของนคร
อันนั้นเขาได้เท่าไหร่ อันนั้นห้าล้านอันนั้นอันนั้นก็ ห้าล้าน
เม็ดใหญ่อยู่นะพี่ไม่รู้แต่อันนั้นปลอมหรือเปล่าอันนั้น
ไม่มีเจาะรูอันนั้นคือมันแต่ถ้าสมมุติเราต้องขอบคุณนะ

หอยมุกเมโลแล้วก็นักวิชาการเขาถึงมาพูดว่าเป็นไปได้
ไอ้หอยมุกเมโลเนี่ยมีโอกาสเจอเนี่ยแถวบ้านเรา
เอ อี ซี บ้านเราเนี่ยสามารถเจอได้ที่ไทยเจอได้
ที่กัมพูชาเจอได้ที่พม่า ถูกต้องไหม มันจะอยู่ฮะ อือฮึ
แถวทะเลบ้านเราเนี่ยแหละมันจะอยู่ในหอยซึ่ง
วิชาการเขาบอกแล้วเขาก็พูดออกหลังจากนั้นนักวิชาการ
ออกมาวิเคราะห์เอ๊ะเจาะรูทำไมลูก มีรอยเจาะ ไม่ถ้าอันนั้นเขา
ไปตรวจสถาบัน จี ไอ ที ก็น่าจะรู้แล้ว เขาไม่ตรวจ
ไม่ส่งไปเนอะโดนรวบไปก่อนแล้วไง รวบไปก่อน
แล้วไง ไม่เขาบอกว่าเขาไม่กล้าตรวจเขากลัวโดนสับ
เปลี่ยนของ เขาบอก อ๋อเหรอ สถาบันนี่เขาดังระดับโลก
ไอทีเนี่ยก็ดูดิเขา certificate เขาออกมาแบบจริงจังโห
ได้ใบเซอร์จริงจังขนาดนี้ แล้วเนี่ยดูด้วยกันว่าอาชีพที่คนเป็น
คนขับรถหัวลาก ถามว่าถ้าสมมติขายมุกรวยทำไมเขา อืม
บอกเขายังขับรถหัวลากอยู่นั่นแหละแล้วก็จะไปใช้บ้านปลายชีวิต
ตอนบ้านเกิดเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามุก
เม็ดเนี้ยเขาซื้อมาห้าสิบบาทเพื่อมากินด้วยหอยเขากิน
ไปแล้วแล้วเจอมุกเนี่ยมุกเม็ดนี้จะมีมูลค่ากี่บาทครับผม
ก็ต้องติดตามกัน แต่คุณผู้ชมต้องระวังดีๆนะฮะบางทีเห็น
ที่บ้านแล้วนึกว่าใช่นะที่แท้เป็นลูกอมบ๊วยแม่อมไว้
หัวเตียง ครับผมนะครับผมอะมาถึงเรื่องราวของโทรศัพท์หาย
กันบ้างครับคุณผู้ชมครับพลังโซเชียลช่วยตามหากัน
จนเจอฮะหลังมีหนุ่มประกาศหานะครับคนเก็บได้
เนี่ยถ่ายหน้าลงสตอรี่ชัดเลยทีเดียว จากกรณีที่หนุ่มโพสต์ประกาศ
ตามหาโทรศัพท์ครับหลังจากที่ตัวเองเนี่ยทำหล่นหายนะฮะแล้วก็พบว่าผู้ที่เก็บโทรศัพท์ได้เนี่ยก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองลงในอ่าสตอรี่ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะฮะนี่คนเก็บได้นะครับนะฮะเห็นใบหน้าชัดเจนเจ้าของโทรศัพท์ก็จึงนำภาพนี้มาประกาศตามหา
โทรศัพท์ของตัวเองล่าสุดนายยานพลนะครับผมประทุมมณีนะหรือว่าคุณขิง
อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าของโทรศัพท์เปิดเผยว่าได้
พบโทรศัพท์แล้วนะครับและนัดมารับในเวลาเที่ยงตรง
นะครับผมซึ่งผู้เก็บได้เนี่ยเป็นคนงานตัดย่าไม่รู้
หนังสือโดยเพื่อนคนงานที่เห็นภาพที่แชร์โลกออนไลน์
เนี่ยก็เป็นคนมาบอกนั่นเองนะฮะซึ่งตนก็ขอขอบคุณ
หัวหน้าปรับภูมิทัศน์นะครับแล้วก็ยืนยันว่านี่เป็น
โทรศัพท์ของตัวเองจริงๆหลังจากนี้เนี่ยก็จะไปถอน
แจ้งความที่สพบ้านดูนะครับพร้อมฝากขอบคุณชาวโซเชียลที่
ช่วยกันติดตามหาโทรศัพท์จนเจอนั่นเองครับ พลังโซเชียลนี่
แบบสุดยอดจริงนะทุกเรื่องเนาะ นะฮะนี่ดูคนเก็บ
ได้เขาก็น่ารักนะถ่ายปึ้งลงไอจีสตอรี่หน้าชัดเลย แม่คนถามมา
ตกลงวัดอะไรคะยังไม่รู้เลยค่ะฟังตั้งนาน วัด
มดจำได้ไหมวัด ไม่บอกฉันไม่รู้จักชื่อ หนู
จำชื่อไม่ได้อะพี่อ้ำเขาพูดแว๊บอะแต่แบบไม่
ถนัดจำว่ามันชื่ออะไรอะ ฉันยังจำไม่ได้เลย แล้วไม่ใช่
ว่าเขาจะทำง่ายด้วยนะน้องรถเมย์วันนี้ต้อง
ไม่ใช่อยู่ดีจะสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้าไปจะไปทำนู่น
ทำนี่ไม่ได้ ถูกต้องนะครับผมนะฮะ อยากรู้เลย อยากเปลี่ยน
ให้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ไม่ไม่อย่าไปบอก
สิเดี๋ยวก็โดนด่าหรอก ไม่ได้ เอาไม่ได้บอกไม่ได้บอก ดารา
เยอะจริงเหรอ โอ้ยครึ่งวงการ ไปเพราะว่าพี่อ้ำหรือเปล่า
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพี่หลวงพี่
ตัวตัวเด่นยืนหนึ่ง พี่อ้ำเลยอะพี่อะ

ระหว่างนั้นเดี๋ยวกดหาพี่อ้ำก่อน ไม่

ช่วงหน้าครับ ตอนนั้นมันยังไม่ดังเลยเนาะ ก็ใช่
ตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อแต่ตอนนั้นคุณแม่พูดหนูฟังหนูก็ไปดูไปย้อน
ไม่ใช่ช่างผมช่างหน้าไปเจอหมดไง
ล่าสุดนี้พี่ให้รุดเนี่ยนัดให้แล้วนะไปไปด้วยนะเนี่ย
จริงปะเนี่ยนัดแล้วเหรอ งั้นแสดง ใช่นะ

เหรอ คนเยอะ ไปเราก็ไม่กล้าลงจากรถเธอ มันอายไงเธออุ้ยมันแบบไปกันแล้วพูดกัน
อ๋อเธอมามูเหรอฉันมามูโอ้ยตายแต่ละคนไฮโซโบใหญ่

แต่ละคนดาราเวลาอยู่กรุงเทพเยอะเยอะ ฉันเป็นคนเยอะใช่ไหมมีแอร์ต้องกินน้ำอีวี
ต้องกินนู่นกินนี่โอ้นู่นน้ำป๊อกป๊อกป๊อกนั่งกับพื้นรอพระไงเธอ
เป็นวัดเดียวที่ดาราไปแล้วไม่รู้จักไม่รู้จัก
ที่นี่เยอะกว่าเยอะไหมแล้วไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอะเม อ่าถูกต้องจอง
บางคนต้องไปนั่งรอแบบไปนั่งเปิดรีสอร์ทแถวนั้นอยู่นะ ถูกนะฮะ

วัดอะไรอะ เขาน่าจะรู้กันอยู่แล้วไหมอะ แต่คนเขาก็เริ่มรู้ วัดอาจารย์ตุ๋ยเหรอคะ เออ หาวัดกันเองนะคะ ไปที่เสิร์ชหากันใหญ่เลยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมยังไม่รู้เลยว่าจริงๆไปนี่คือไปทำอะไรด้วย เข้ากุ๊กเข้ากุ๊กเล่กันเลยฮะ จริงอยู่อยู่
อยู่ตำบลเพนอำเภอเพนค่ะ

มันไม่ใช่เฉพาะดาราเว้ยหันไปปุ๊บอะ
สมมุติใครขายโฆษณาไม่ได้อะ น่าเจ้าของกิจการอยู่นั่นก็หมด อืม

หนีจากสมมุติฉันทำทีวีไม่เจอแล้วทักทายแต่
สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะโฆษณาหนูขายแล้วนะ
สวัสดีได้โฆษณาเต็มหนึ่งรายการ
เจ้าของเนี่ยเมย์ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเจอเขาอย่างนี้
เจ้าของอย่างเงี้ยอะ เออเออเออเออเออเออ

อ๋อเห รอ เออไม่ อ๋อเหรอ

กินหอยแล้วคุณอาจจะรวย
ของไม่รู้ว่านครศรีจริงหรือปลอม
ฉันไม่รู้ว่าเพราะยังไม่มีข่าวออกมาตอบว่าจริงหรือปลอม

แต่ไอ้ของจริงมาโผล่ที่แหลมชะบัง

ฉบังปรากฏว่าเขาเอาไปเช็คจริงปรากฏมีใบเซอร์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบกะรัต ถูกต้อง นี่ไงโอ้ตอนนี้ราคา
หอยซื้อมาห้าสิบบาทเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
บีไนท์สบู่ฟรุตคอลลาเจนเพื่อผิวหน้าและตัว ดูดีมีออร่าแบบเบลล่า ไปค่ะ ไปซิบุ๊กเมโล
มุกเมโลไงเธอห้าสิบบาทให้มุกเมโล
ต้องเตรียมรวยเลยคือไม่รู้กี่ล้าน

นี่ไงของที่นครที่บอกโอ้ฝันฝันฝันเยอะไป
ฝันแล้วไปเดินบีชหลังบ้าน
เราก็เจอไง เจอมุกเมโล
ครับผมเจาะรูด้วยมุกเมโลเจาะรูด้วย
อันนั้นอะปรากฏมุกเมโลไปจริง

เฮ้ยประเทศไทยมีโอกาสเจอนะฮะ

แล้วเหตุมันก็เกิดขึ้นที่แหลมชะพัง
ใกล้กรุงเทพ ฮะ คือคนที่เจอเนี่ยเขาเป็น อืมใกล้ๆเลย ใกล้มากด้วย
อาชีพขับรถหัวลากอะน้อง ขับรถหัวลากอยู่ที่จังหวัด ค่ะ
ชลบุรี นะวันดีคืนดีก็ไปเดินแถวแหลมฉบัง นะฮะ ครับ อืม
ไปซื้อหอยกระโจงโดงเหลืองว่ะ

นี่ที่เขาถืออยู่ อันนี้เหรอ ที่เขาถืออยู่นี่ไง ห้าสิบ

บาทจากสะพานปลาแหลมชะบังเนี่ย

กินไงมดเอามากิน เขาไม่ได้เอามาตั้งโชว์ในห้องน้ำไม่ใช่เนอะ
ใช่เอามาทำอาหารแล้วแล้วก็เปลือกก็อาจจะไปโชว์ได้ตรงเนี้ย
แต่พอจุดขุดเจอข้างในปุ๊บ ต่อไปนี้ไม่มีกินแล้วล่ะกูว่า จริงเป็นฉันฉันก็ไม่ หากันใหญ่เลยอันเนี้ย ไม่ได้ช่วงนี้ท่านมุกเมโลมออกไป
เอาจริงๆป่ะมันอาจจะมีมาแต่เราโง่กันเองเว้ย เราไม่เคย ถ้าสมมตินครศรีธรรมราชไม่มาไม่มาบอกว่าอู้เจอมุกเวโรอย่า เราไม่เคยเห็น เป็นไปได้

ถามจริง ดีไม่ดีพวกเราอาจจะคนที่เคยกินหอยนี่อาจจะเจอแล้วก็อาจจะเอาไปทิ้งแล้วก็ได้ จริงไหมล่ะ แต่อันนั้นนางดวงรวบตึงไปก่อนไงเธอ ใช่ ใช่อันนี้เป็นการจุดใช่
ในเนื้อหอยอะนี่น้ำฝังอยู่ในเนื้อหอยนะ

ต้องไหม อืมใช่ หรือมุกอื่นที่คุณแม่เคยเจอกับผู้ชายนะ
ผัวฝังมุกเดี๋ยวก่อนนะ ขอให้มึงโดนผัวฝังมุกแองจี้ ปรากฏว่าปรากฏเป็นมุกเมโล โอ้โห
ของหายากที่ข่าวเขานำเสนอล่าสุดเนี่ยนะฮะนายมณ์เทียนก็เปิดเผยว่า
ได้นำมุกเม็ดดังกล่าวเนี่ยที่เจอในหอยกระโจงโดง
หอยกระโจงโดง ไปตรวจที่สถาบันวิจัยพัฒนาอัญมณีเครื่องประดับแห่งชาติ ต้องกินแล้ว
องค์การมหาชนนะฮะ พิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาลุ้นกันมาตลอดว่ามันใช่หรือเปล่า ครับผม อืม
ซึ่งการตรวจสอบผลออกมาว่ามุกที่เจอเป็นมุกเมโรของแท้น้อง
เกิดจากธรรมชาติในหอยหายากหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำหนักก็ไม่เท่าไหร่เองแม่
ค่ะ หกสิบห้าจุดห้าเจ็ด กะรัต อืม โอ้ยกี่ล้านเนี่ย อืม โอ้ ยังไม่รู้
ทางศูนย์ก็นี่ที่เขาบอกเวลาเราไปซื้อเพชรไปซื้ออะไรที่มูลค่าแพง
เขาก็จะบอกมีใบปรากฏมีใบเซอร์แล้วค่ะ ซื้อหอยห้าสิบบาทได้มุกหกสิบห้าจุดห้า
เจ็ดกระหลัด ทางศูนย์จึงออกใบรับรองมาให้เพื่อเป็นการยืนยัน
แล้วหลังจากการตรวจสอบยืนยันแล้วก็นำไปฝากไว้ที่ตู้ เซฟ ธนาคาร นั่นแหละน้อง ลอง คูณสิ
เพื่อความปลอดภัยเนื่องจากทราบว่าเอาล่ะเขาบอกเขาไม่
รู้หรอกว่ากี่ล้านแต่รู้ว่าเขามีเงินเป็นหลักล้านแน่นอน
กระหลัดก็ประมาณแบบสามดูซิว่ามุกมันกระหลัดเขาถ้าแบบสวยเลย
น้ำดีดีอะไรอย่างเงี้ยอืม ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าไงว่าใครอยากซื้อ
พร้อมขาย นางไม่แอป นี่ หนูว่ามีหลายหลากหลาย โอ้โหแล้วดูดิ เขาบอกเขาไม่เขาพร้อมขายบอกเพราะถ้าขายได้เนี่ยก็
จะนำเงินไปใช้หนี้ใช้สินน้อง วันนั้นวันนั้นที่ที่เขาบอกไว้ถ้าเขาขายได้ของ
อันนั้นห้าล้านอันนั้นอันนั้นก็เม็ดใหญ่อยู่นะ

อันนั้นคือมันแต่ถ้าสมมุติเราต้องขอบคุณนะ

ไม่รู้จักว่านั่นน่ะคือหอยมุกเมโลแล้วก็นักวิชาการเขาถึงมาพูดว่า
เป็นไปได้ ไอ้หอยมุกเมโลเนี่ยมีโอกาสเจอเนี่ย ครับ

สามารถเจอได้ที่ไทยเจอได้ที่กัมพูชาเจอได้ที่พม่า
ถูกต้องไหมมันจะอยู่แถวทะเลบ้านเราเนี่ยแหละ
มันจะอยู่ในหอยซึ่งนักวิชาการเขาบอก
แล้วเขาก็พูดออกหลังจากนั้นนักวิชาการออกมาวิเคราะห์
เจาะรูทำไมลูก
มีรอยเจาะ บน ไม่ ถ้าอันนั้นเข้าไปตรวจสถาบัน จี ไอ ที ก็น่าจะรู้แล้ว แม้ก็ยังไม่ส่ง ไปเนาะ โดนรวบไป ก่อนแล้ว ไง อืม เขา ยังเขายัง ไม่ได้ตรวจ ไง ใช่ ถูก ก็ไม่ตรวจไงนางไม่ตรวจไง นาง รวบไปก่อนแล้วไง ไม่เขาบอกว่าเขาไม่กล้าตรวจเขากลัวโดนสับเปลี่ยนของที่ตอนนั้นเขาบอกอะอ๋อเห รอ อ๋อ อืม ถูก สถาบันนี่เขาดังระดับโลกจีไอที เนี่ยก็ดู ดิเขา certificate เขาออกมาแบบจริงจังโหได้ใบ cer จริงจังขนาดเนี้ย แล้วเนี่ยดูด้วยกันว่าอาชีพที่คนเป็นคนขับรถหัวลาก ถามว่าถ้าสมมติขายมุกรวยทำไมเขาบอกเขายังขับรถหัวลากอยู่นั่นแหละ แล้วก็จะไปใช้ อืม นี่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

ก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยตาขวาเป็นต้อกระจกไม่ค่อยสบายนอกจากนี้เนี่ยผลตรวจลิงเชมแปนซีแล้วก็จระเข้พบ

คนไทยด้วยการออกแบบเสื้อเชิดลายหลวงพ่อคูณครับที่มาพร้อมกับยันบนตัวเสื้อมากมายนะฮะงานนี้เนี่ยคงต้องซื้อเก็บไว้สักตัวแล้วนะครับ

วันนี้ ที่วัยยาวัชกรที่วัดบ้านบ้านไล่นะฮะ

เพราะต้องขอดูเจตนาของคนทำเสื้อก่อน
แล้วก็เตรียมหาเรือกับคณะกรรมการวัดแล้วนะครับ
วัยยาวัชกรวัดบ้านไล่เนี่ยเป็นกำนัน

อยู่ที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
เขาเปิดเผยเลยว่ากรณีที่เสื้อดังเนี่ย

ยังไม่เคยได้รับหนังสือในการอนุญาต

ขออนุญาตในการทำเสื้อตรงนี้

ซึ่งหากเป็นความจริงก็จะมีการดำเนินการจัดทำเสื้อโดยใช้ภาพหลวงพ่อคูณพิมพ์ลงไปในเสื้อเนี่ย
ตามมารยาทแล้วก็ควรจะบอกเราก่อน

ว่าหรือต้องมีการขออนุญาตคณะกรรมการวัดก่อนทั้งนี้
เรื่องที่เกิดขึ้นทางคณะก็จะต้องไปดูก่อน

เราก็ต้องพิจารณาถึงเจตนาว่าเขาต้องทำทำไมเขาถึงทำกันอย่างนั้น

แสดงว่าพ่อคูณหลวงพระคูณนี่ดังระดับโลกเลยเนาะ
อันนี้แหละฉันว่าหายากแน่หายาก
อ้าวเบรกกันสักครู่ณเดชน์แซ่บพลิกยกสวน

ไปกับครอบครัวกับแม่แก้วใช่ไหม เสื้อด้วย
จะแซ่บขนาดไหนสักครู่ครับ

กลับมาถึงความแซ่บของน้องณเดชน์กันบ้าง

ใช่แล้วครับอวดความแซ่บท้าแดดครับ
พ่อหนุ่มพุงพลุ้ยไม่มีอีกแล้วนี่
เมื่อปลายปีที่ผ่านมาเพิ่งจะมีภาพนะฮะ
โชว์พุงน้อยของน้องณเดชน์ออกมา

ทำเอาแฟนเนี่ยงงเป็นอย่างมากนะครับ
ล่าสุดครับเจ้าตัวเนี่ยได้พาคุณแม่และครอบครัวครับไปเที่ยว

อวดหุ่นล่ำบึกเรียกได้ว่าพ่อหนุ่มพุงพลุ้ย
เมื่อปีใหม่ได้หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม อืมเนาะเนาะ
สุดยอดนะ อ๋อแต่ว่าตอนนี้ปีนี้เขาแยกกันไง ยาย่าก็ทำงานนะ

ป้ายนั้นนางซื้อไหมซื้อนางไม่ได้เป็นนางซื้อ
เมื่อวานจะอ่านข่าวนี้พอดีเวลาไม่มีไง
ที่น้อง ห้าแสน เขาซื้อเขาไปเช็คราคามา
ปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าเวลาจะลงป้ายวิวบอร์ดแบบนี้
มันต้องใช้เวลาประมาณแบบสิบห้าวันขึ้นไป
หรือบางทีดิวมันต้องมีสัญญาเป็นเดือนเป็นสองเดือนสามเดือน
แต่อันนี้ขอแบบขอวันเดียวฉันขอวันเดียวเนี่ยเท่านี้จ่ายเลย

มีหลายที่มากมีหน้าเซ็นทรัลเวิลมีแบบหู
มีหลายจุดที่เรากำหนดได้เหมือนลงโฆษณาไง
ใหญ่มากเอาซะหน่อยไหมล่ะพี่พี่ก็เอาซะหน่อยไหม
หาผัวยังไม่ได้เลย วันนี้อยู่รถเมย์แล้วเซฟ

ไปนั่งขอบคุณตัวเองเก็บเงินห้าแสนไปซื้อของดีกว่าไหม
คุณแม่ก็เนี่ยคุณแม่ก็บอกว่ามีคนลงให้แต่คุณแม่ก็ลงจ่าย
เอาไม่เอา ไม่ต้อง ถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดฉันดังขึ้นมา ขอบคุณโปรโมทตัวเองเงี้ยเหรอ
เอาเงินมาให้ฉันเลยดีกว่าอย่าไปซื้อนะซื้อด่าให้
นี่เห็นไหมบนทางด่วนเอ่ยอะไรเอ่ยคือขับผ่านเห็นเลย
แรกเข้าใจว่าเขารับพรีเซนเตอร์โฆษณาอะไรสักอย่าง

อ่า สรุปนางซื้อเองว่ะ
โอ้โหสุดยอด ห้าแสนเอ้า เยอะ

วันที่ผ่านมาวันนี้ฝุ่นน้อยลงมาหน่อยเนาะ

เขาว่าเขาว่าเดี๋ยวรอฝนตก
ฉันจะไม่เห็นทีท่าของฝนเลยอะ ใช่ไหมล่ะ ครับผม

ช่วงหน้าสักครู่เดียวขอบคุณวีกิฟต์ด้วยนะครับ

ป้อมวินิต นี่ป้อมวินิต นะ

ถ้าเกิดว่าผ่านอันนี้ผ่านจากแอปพลิเคชันซื้อได้ไหมของได้

มันเห็นภาพจริงกับภาพหลอกนี่เห็นชัด
ก็ผิวละเอียดอยู่ เออ ครับเอาละ สี่สิบได้แค่นี้โอเคแล้วเนาะ
แฮปปี้ โอเคพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติเรากลับมาเจอกันใหม่สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ